ความเคลื่อนไหวฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก นะคะ
กาเรดเบลค่ะแนวรุกทีมชาติเวลส์ก็ออกมาบอกว่า
ไม่กลัวคริสโนโรนันโดเพื่อนร่วมทีมเรอัลมาดริด
แม้ว่าทั้งคู่จะต้องเจอกันในการแข่งขันรอบรองชนะเลิศ

กาเรตเบลนะคะออกมาส่งสัญญาณผ่านถึงคริสเตียโนโรนัลโด

ที่กำลังจะนำทีมชาติโปรตูเกตพบกับเวลส์
ในรอบรองชนะเลิศศึกยูโร สองพันสิบหก วันพรุ่งนี้ค่ะว่า
นักเตะเวลส์ไม่เคยเกรงกลัวโรนันโดในวัย สามสิบเอ็ด ปีเลยแม้แต่น้อย
อย่างไรก็ตามนะคะกาเรดเบลก็ยอมรับค่ะว่าโรนันโดเป็นผู้เล่นระดับแถวหน้าของโลก
แต่ทีมชาติเวลส์ก็มีจุดแข็งคือการเล่นเป็นทีมเวิร์ค
และก็ไม่คิดจะวัดฝีเท้ากับโรนันโดด้วยเช่นเดียวกัน
เนื่องจากว่าตัวเขาเองกับโรนันโดก็เล่นเข้าขาได้เป็นอย่างดีนะคะ
นักเตะทีมชาติไอซ์แลนด์นะคะซึ่งสร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้ามาเล่นในศึกยูโรเป็นครั้งแรก
แล้วก็ทะลุเข้าถึงรอบแปดทีมสุดท้ายก่อนที่จะแพ้เจ้าภาพฝรั่งเศสค่ะ
ตอนนี้ก็เดินทางกลับถึงบ้านเกิดแล้วนะคะท่ามกลางการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่เยี่ยงวีรบุรุษ
โดยนักเตะและสตาฟโค้ชนะคะก็ขึ้นรถบัสเปิดประทุนค่ะแห่ไปตามท้องถนนในกรุง
ก่อนที่จะขึ้นไปโชว์ตัวบนเวทีที่จัดไว้ท่ามกลางแฟนบอลที่มารอต้อนรับนับหมื่นคนค่ะ
ขณะที่กระทรวงมหาดไทยของฝรั่งเศสก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมฮูลิแกนลูกหนังไปแล้วกว่า หนึ่งพัน คน
นับตั้งแต่เปิดฉากศึกยูโร สองพันสิบหก รอบสุดท้ายในวันที่ สิบ มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งในจำนวนนี้นะคะมีถึง สามสิบสี่ คนที่ถูกขับให้ออกนอกประเทศไปแล้วด้วย
สำหรับศึกยูโร สองพันสิบหก ค่ะ เจ้าภาพฝรั่งเศสก็ใช้กำลังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยกว่า เก้าหมื่น นายด้วยกันนะคะ
เพื่อรองรับแฟนบอลกว่า เจ็ด ล้านคนจากทั่วโลก ซึ่งการสร้างปัญหาของอันธพาลลูกหนังใน ครั้งที่หนักที่สุดนะคะในทัวร์นาเมนต์
ก็คือเกมก่อนนัดที่อังกฤษพบกับรัสเซียที่เมืองหมักเซยในรอบแรกค่ะ
ย้ำอีกครั้งนะคะ โปรแกรมรอบรองชนะเลิศฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก จะเริ่มแข่งขันกันในวันพุธที่ หก กรกฎาคมนะคะ โปรตุเกสจะพบกับเวลส์เวลา สองนาฬิกาค่ะ
ต่อด้วยวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด กรกฎาคมนะคะ เยอรมนีจะพบกับเจ้าภาพฝรั่งเศสแข่งขัน สองนาฬิกาเช่นเดียวกันค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมก็ยังสามารถร่วมสนุกกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะด้วยการส่งไปรษณียบัตรเข้ามาทายผลการแข่งขันค่ะว่าทีมใดที่จะเป็นแชมป์ฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก ชิงรางวัลมูลค่ากว่า สี่สิบ ล้านบาทด้วยกันนะคะ
ก็สามารถร่วมสนุกได้จนถึงวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้ภายในเวลา สิบแปด นาฬิกา